ทีนี้มาดูอุบัติเหตุไม่เกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศโลกร้อนใดๆทั้งสิ้นนะคะ
คือสามชีวิตค่ะพ่อลูกขับรถมาแล้วปรากฏว่าไปตกเหวลึกยี่สิบเมตร

ไปดูจังหวะที่กู้ภัยให้การช่วยเหลือหน่อยนะคะ ขนาดนี้นะครับ
ทีมกู้ภัยมังกรนะครับ ประสานด้วยรถเครนจาก ระพีกุลเคนนะครับให้การช่วย
เหลือผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ เอาเอาแบบทางชันเนอะเอาหัวขึ้นอย่างเดียวนะ คุณให้การช่วย
ผู้ได้รับบาดเจ็บขึ้นจากหน้าผานะครับ ระวัง
หมุนระวังหมุนระวังหมุน โอ้โหเห็นไหมคะ
คือต้องโอ้โหกี่รอบ

ต้องกี่ชีวิตล่ะคะที่ต้องช่วยกันแบบนั้นนะคะ
โอ้โหแล้วสุดท้ายรอดทั้งสามชีวิต
แล้วนำไปส่งโรงพยาบาลทั้งสามชีวิตนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณสองทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
กู้ภัยได้รับแจ้งว่ามีรถเก๋งตกเหว
ลึกสักประมาณยี่สิบเมตร
อยู่ในพื้นที่ตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
ก็เลยนี่ต้องใช้คำว่าระดมกำลังนะ

พบรถเก๋งเนี่ยสภาพหงายท้องล้อชี้ฟ้า
ข้างล่างเนี่ยมีคนขับที่ชื่อว่าคุณวิทัศน์สุวรรณเขตอายุสี่สิบสี่ปีนะคะ
แล้วก็มีเด็กชายเอกอายุสิบเอ็ดปีเป็นลูกชาย
มีลูกสาวอีกหนึ่งคนด้วยอายุยี่สิบแปดปีค่ะ

ได้รับบาดเจ็บแต่ก็คือไม่เอาพูดจริงนะไม่เยอะเท่าไหร่

โอ้โหแล้วยังให้การได้ด้วย

ขับรถเก่งมากับลูกชายอายุสิบเอ็ดขวบนี่แหละค่ะ
เพื่อไปรับลูกสาวอายุยี่สิบแปดปีในตัวเมือง
ทำงานอยู่ในตัวเมืองลูกสาวเนี่ยนะคะ

ขับกลับมาจะกลับบ้านเนี่ยนะคะ

ขี่สวนมาตัดหน้าระยะกระชันชิด

หักหลบก็เลยทำให้รถเสียหลัก
ตกลงไปในเหวลึก ยี่สิบ เมตรดังกล่าว

แสดงว่าต้นเหตุมาจากมอเตอร์ไซค์ขี่ตัดหน้า
ประชันชิด โอ้ ประชันชิดเลยใช่ เนี่ยค่ะ
ไม่ได้บอกด้วยสิว่าแขวนพระอะไร
แต่ก็ยังดีที่ปลอดภัยกันหมด

ต้องไปทำบุญกันทั้งครอบครัวนะครับ